อีกหนึ่งเรื่องนะครับความร้อนแรงของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
คืออาจจะดูลดทอนลงไปตรงที่ว่าคุณวรวีเนี่ยขาดคุณสมบัตินะครับ
แล้วก็ไม่ผ่านนะครับในเรื่องของการที่จะลงสมัครในวันจริง
แต่ทางฝ่ายคุณวรวีเนี่ยก็คงต้องไปเรียกร้องสิทธิ์ตรงนั้นต่อไป
แต่ผู้สมัครที่ผ่านนะครับแล้ววันนี้มีการเปิดตัวทีมงาน
นั่นก็คือคุณพินโยนิโรธนะครับเป็นผู้ท้าชิงสุดท้ายแล้วเหลือสองคนนะครับ
เปิดตัวสภากรรมการด้วยสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับรวมแล้วทั้งหมดเลยนะครับ
ทั้งตำแหน่งอุปนายกนะครับทั้งตัวนายกเองซึ่งคุณพินโยลงเนี่ย
รวมถึงคณะกรรมการกลางจริงต้องมีสิบเก้าคนแต่เหลือเพียงแค่สิบเจ็ดคน
มีไม่ผ่านคุณสมบัติสองคนด้วยกันแต่ทีมงานก็ถือว่าเป็นผู้มีศักยภาพในฟุตบอลนะครับ
ดรปัญญาหาลำยวนนี่ก็เป็นอดีตผู้ตัดสินแล้วก็ล่าสุดเป็นอดีตอธิบดีกรมพละศึกษาด้วยนะครับ
มีนายสามารถมรุลีมนะครับ ดรจุธาติงสพัฒน์แล้วก็นายสุนทรมีสุวรรณ
ครับ คอนเซ็ปต์ของการลงสมัครรับเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลในครั้งนี้นะครับ
ถึงเวลาคนฟุตบอลตัวจริงพาฟุตบอลไทยก้าวสู่ระดับโลกนะครับ
ในการแถลงนโยบายนะครับหัวข้อสำคัญสำคัญครับ
ก็คือเรื่องของการบริหารสมคมกีฬาฟุตบอลตามหลักธรรมาภิบาลนะครับ

พร้อมกับเพิ่มเงินรางวัลฟุตบอลลีก
นอกจากนี้ก็มีเรื่องของการพัฒนาฟุตบอลทีมชาติ

จัดหลักสูตรอบรมแล้วก็เพิ่มค่าตอบแทนให้กับผู้ตัดสินนะครับ
การจัดตั้งศูนย์พัฒนาฟุตบอลทั่วประเทศ
เพื่อความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกในปี สองพัน
อันนี้เป็นแพลนที่สี่ชาติในอาเซียน
มีแนวคิดที่จะเสนอตัวร่วมกัน
ในการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย

เพื่อเข้ามาพัฒนาฟุตบอลไม่ได้มาเป็นตัวแทนของคุณวรวีมักกูดี
แต่แน่นอนนะครับคุณพิโยก็ยืนยันอยู่แล้วนะครับว่า
ต่อให้คุณระวีจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยทีมงานไม่มีการแบบมาแยกส่วนกัน
คือใครลงกับคุณพินโยก็อยู่ตลอดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ดังนั้นเนี่ยตัวเองก็มีความมั่นใจอยู่เหมือนกันนะครับว่ามาครั้งนี้เนี่ย
ก็จะสู้เต็มที่แล้วก็ไม่ได้มาเป็นไม้ประดับนะครับ
มั่นใจอยู่แล้วว่าตอนนี้ก็มีเสียงอยู่ในมือจำนวนหนึ่ง

ก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่คุณบินโยเนี่ยน่าสนใจก็คือว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยทราบว่า
จริงแล้วคุณพินโยอยู่ในวงการฟุตบอลมานานหรือยัง
นอกเหนือจากการเป็นสภากรรมการของคุณวรวีเนี่ย

อยู่ในรุ่นก่อนหน้าดรวิจิตรด้วยนะครับ
เพราะว่าเขาเข้ามาตั้งแต่อายุสามสิบเจ็ดปีมาอยู่ในทีมงานเป็นสภากรรมการเป็นอุปนายกบ้างนะครับ
แต่ละยุคแต่ละสมัยก็อยู่มายาวนานเป็นสามสิบปีแล้วนะครับในวงการฟุตบอลครับ
และในช่วงก่อนหน้านี้ย้อนไปสักสิบปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นอดีตสสของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ทำให้จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งเมืองกีฬาที่มีการจัดการแข่งขันกีฬาสำคัญสำคัญทั้งในระดับยากๆรวมถึงระดับนานาชาตินะครับไป
จัดแข่งขันที่นครสวรรค์กันบ่อยครั้งนะครับ
กับนโยบายในการลงสมัครเลือกตั้ง
ผมมีวุฒิภาวะพอนะครับ
เป็นอดีตรัฐมนตรีนะเป็นผู้แทน
แปดสมัยเจ็ดสมัยแปดสมัยเงี้ย

ผมเท่านั้นผมเป็นลูกน้องใครไม่ได้
ผมมีแต่เป็นผู้นำเขา
แล้วผมเองใช้ประสบการณ์เนี่ยสามารถที่จะพัฒนาพัฒนาฟุตบอลของเราเนี่ย
ไปในทางที่ก้าวหน้าขึ้นได้เร็วขึ้นเพราะรู้ประสบการณ์
ผมจะเปลี่ยนทำไมถ้าเขาดีผมจะเปลี่ยนทำไม
ก็ประชาชนถามประชาชนได้นี่ว่าเขาต้องการใคร
อันนี้ผมต้องถามไม่ใช่อยู่นึกจะเปลี่ยนใครก็ทำไม่ใช่ครับ
และในโอกาสเดียวกันที่วันนี้มีการแถลงข่าวเซ็นสัญญากับอากิระนิชิโนะนะครับ
ก็มีผู้สื่อข่าวไปถามคุณพินโยนิโรธเหมือนกันบอกว่า
ถ้าได้เป็นนายกสมคมกีฬาฟุตบอลจะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเฮสโค้ชทีมชาติไทยหรือเปล่า
เมื่อกี้ก็ตอบชัดเจนเลยนะครับบอกว่าถ้าของมันดีอยู่แล้วเนี่ย
ต้องไปถามประชาชนว่าสนใจหรือว่าอยากจะได้ใครนะครับ
ถ้าอยากให้อยู่เหมือนเดิมเขาก็ทำตามกระแสเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวได้รู้กันนะครับ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งวาระสำคัญของวงการฟุตบอลไทยนะครับ
ก่อนที่ฟุตบอลลีกอาชีพจะเปิดฉากวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ